คุณผู้ชมครับเรื่องของภัยธรรมชาติ

เราก็ต้องให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้
เกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวในการป้องกันตัวเองหรือว่าในการอบพยพนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติทางภาคเหนือจำได้ไหมฮะเราก็เคยเตือนนะครับ
ที่เพชรชบุรีเมื่อปีที่แล้วเราก็เตือน
คราวนี้มีภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกเข้ามา
เราก็เตือนคุณผู้ชมนะครับวิธีการเตรียมตัวนั้นเป็นอย่างไร
ทีมข่าวรถประทุงเราก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมตัว
มาให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าท่านจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ในการที่จะรับมือกับภัยพิบัติต่างนะครับ
แล้วก็ต้องติดตามฟังข่าวจากหน่วยงาน
อันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
เช่นเขาให้เอาเรือขึ้นฝั่งอย่าเอาเรือออกทะเล
ก็ต้องทำตามนะฮะให้อพยพก็ต้องทำตามนะครับค่ะ
โดยหากอาศัยอยู่ในที่ราบหรือบริเวณริมน้ำ
ควรรีบนำสิ่งของยกขึ้นที่สูงและอบพยพคน
โดยเฉพาะผู้ป่วยและเด็กรวมถึงสัตว์เลี้ยง

เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมเฉียบพลัน
และควรดับไฟทุกชนิดปลดสะพานไฟฟ้า
ปิดวาวแก๊สภายในบ้านเรือนให้เรียบร้อยเลยนะครับ
วิธีการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติต่าง
รวมถึงเจ้าพายุโซนร้อนปลาบึกด้วยนะครับ
อกจากนี้ควรเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือช่างเอาไว้บ้าง
เช่นตะปูค้อนลวดเลื่อย
เพื่อนำมาทำเป็นแพร่ไม้หรือแพร่ถังน้ำมัน
สำหรับใช้ในการอบพยพกรณีฉุกเฉินครับ

โดยเฉพาะประตูหน้าต่างที่เป็นกระจก
ควรหาไม้ตอกตรึงไว้หรือหาเทปกาว

เพื่อป้องกันลมแรงกระจกแตก
ปิดประตูหน้าต่างจะช่วยปิดกั้นช่องการพัดผ่านของลมได้ไงคุณ
งั้นถ้าเปิดไว้มันจะกลายเป็นช่องลม

อีกสิ่งที่สำคัญคือการจัดเตรียมน้ำอาหารแห้ง
ยารักษาโรคให้พร้อมเลยนะครับ

รวมถึงเตรียมตะเกียงไม้ขีดไฟไฟฉาย
พร้อมกับถ่านแบตเตอรี่เอาไว้
เผื่อไฟฟ้าดับจะได้ไม่ต้องลำบากในการหาไฟฉาย
เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
หากไม่สามารถออกไปจากสถานที่เกิดเหตุ
ให้อยู่ในที่พักจนกว่าเหตุการณ์ลมพายุจะสงบลงแล้ว
และรอจนกว่าจะได้รับแจ้งว่าเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว
เพราะมีโอกาสช่วงที่พายุผ่านมาท้องฟ้าจะแจ่มสายอากาศดี
แต่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นเหมือนเป็นสัญญาณนะนะ
เหมือนเป็นสัญญาณก่อนที่สภาพอากาศจะเลวร้ายลงไปอีก
และมีความรุนแรงมากกว่าเดิม
ไม่ใช่ว่าเราเห็นสภาพอากาศดีแล้ว
ออกจากบ้านทันทีเราอพยพทันที
ไม่ใช่นะครับต้องฟังคำแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่
หรือการเข้ามาช่วยเหลือจากหน่วยงานก่อนนะครับ
อันนี้คือการเตรียมพร้อมในการรับมือด้วยนะครับ